ใช่ค่ะ ก็ถือว่าได้ไปเป็นครั้งที่สองค่ะ
ลำอะไรยังไง เป็น
เพื่อที่จะเป็นการบูชาพญา

แน่นอนก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ไปรำใช่ค่ะ
อันนี้ใช้ระยะฝึกซ้อมนานไหมครับกับท่ารำเพราะเห็นไปมาก ก็ไม่ไม่นานมากค่ะ ก็ประมาณแบบวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ อย่างการไปรำครั้งนี้มีไปบูชาหรือขออะไรพิเศษไหมคะส่วนตัว ไม่ได้ขอเป็นพิเศษค่ะ เราก็ไหว้ด้วยความศรัทธาของเราปกติค่ะ แต่เขาจ้างไป
ก็น่าจะเป็นเรื่องประมาณเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีติดต่อมาอีกไหมครับ ในปีนี้เอาอีกแล้ว ไม่มีใช่ค่ะ เออน่าจะเป็นปีหน้าเลยค่ะ คิดว่าอาจ

ติดต่อไว้แต่ว่าเป็นเหมือนแบบที่เคยไปประจำเป็นงานของจังหวัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียกว่าเดินสายทางด้านนี้แล้วมาอีกทางหนึ่ง
ก็เดินตั้งนานแล้วนะ รำตั้งนานแล้วนะ
คือแต้วว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะ

เราก็ตั้งจิตอธิษฐานดี
เพื่อที่แบบว่าจะได้เหมือนเป็นการรวมความศรัทธา
แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชา
นางเอกเรานี่จะนึกถึงแต้วคนแรกเลย

เรียนรำแบบจริงจังก็ดีแต่ไม่รู้จะเวลาไหนเหมือนกัน แล้วก็ถือถือว่าใช้โอกาสนี้ในการแบบฝึกสิ่งที่เคยเรียนมาอะไร
ค่ะใช่ค่ะ นอกจากจะเดินสายรำแล้วเดินสายไปงานแต่งบ่อยเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนะจากจากเรื่องงานการประกวดแบบบ้านไปเรื่องรำ
งานแต่งได้ยังไงงงมาก มันเข้ากันได้นะ มันบอกว่าคู่เราเป็นแบบ world tour งานแต่ง
เหมือนมันเป็นช่วงอายุมั้งที่แบบว่าแบบเพื่อนๆก็แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไป
อย่างล่าสุดมีบริการเนอะเป็นบริการเหรอ
ค่ะ ก็เหมือนในงานเป็นแบบล่าสุดไปที่เชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็ธีมเขาเป็นเหมือนต้องใส่ทักซิโดอะไรอย่างนี้
หลายคนมองว่าเราเดินสายดูงานด้วยหรือเปล่า
โดนแซวเหมือนกันแต่ว่าอย่าไปอย่าพึ่งเลย

ดี๋ยว อืม แล้วแล้วมีแอบดูจริงไหมคะในงานแต่ง ไม่ค่ะไม่ไม่
ไม่ได้แอบดูก็ดูเลยค่ะ

คนในงานไม่ค่อยแซวหรอกคนนอกงานอะแซวเยอะ ค่ะ ค่ะ อืม

แต่เราไม่ได้ไปซ้อมหรืออยากดูอะไรเป็นพิเศษ
ไม่ค่ะคือเหมือนถือโอกาสแบบไปเที่ยวมากกว่า

แบบคิดไว้ว่างานแต่งในอนาคตจะต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไง

ไม่ได้ plan เลยไม่ได้เป็นคนไม่ plan อนาคตอะไรเลย

แอบคิดรูปแบบว่าจะเป็นยังไงดีงานแต่งฉันในอนาคตอะไรอย่างนี้

บอกกล้องเนี่ยแหละค่ะไม่ได้บอกใคร ชงเนาะ อยู่ก็เขิน
แล้วพี่เขาเขินไหมอะเวลามีคนมาแซวว่าแบบเป็นการซ้อมอะไรอย่างเงี้ย เออก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะแต่เราละเขิน

เหมือนเราก็ค่อยรู้จักมากกว่าค่ะ

คือเหมือนก็หาเรื่องแบบทานข้าวแหละไม่มีอะไรหรอกค่ะ
แค่นั้นใช่ เห็นมี จอยกับการทาน
เหมือนเติมความหวานเรื่อยๆเนาะ อืม คู่เรา

ก็ถ้าเรารู้สึกดีกับใครเราก็อยากจะแบบให้รู้บอกให้เขารู้เนาะ

หลายคนก็เลยแซวว่าความหวานแบบไม่มีแผ่วเลยคู่เราไม่ตกเลย

อย่าลืมส่งแบบประกวด สิบห้า กุมภา

ถามทำไมหรอ อ๋อ ค่ะ ที่ไปเต้นตรงสี่แยก มีคนมาคอมเมนต์ ตอนแรกมีมิวมาคอมเมนต์ก่อนใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นว่ามีชาวเน็ตดราม่าไปอีก ค่ะ
ก็ เหมือนกับมันก็เป็นอะไรที่เราอยากโปรโมท
แล้วเราก็คิดว่าเราก็ขออนุญาต
แล้วก็ถ้าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะว่าตอนนั้นก็ไฟทางม้าลายก็เป็นเขียวอยู่อะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบมีพี่ตำรวจเขาก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
เราไม่ได้แบบให้เขามาดูแลเป็นพิเศษอะไรอะไรอย่างนี้

แล้วก็เราก็แทนที่จะเดินปกติแล้วก็ก้มต่ำ

ถ้าเท่าที่เห็นในวีดีโอก็คือเป็นแค่หนึ่งนาทีอะไรอย่างนี้

มันก็อาจจะอยู่ในแบบช่วงสถานการณ์ที่อะไรก็ดราม่าง่ายอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างนี้
ก็รับฟังค่ะบางทีแบบเราก็ต้องคิดเยอะหน่อยทำอะไรในช่วงนี้
จริงเราได้เห็นคอมเมนต์ที่เป็นข่าวไหมครับ
เราก็อยากจะโปรโมทงานให้แบบเหมือนเป็นที่รู้จักอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เหมือนเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเรา

แต่เราก็คิดว่าเราได้ตัดสินใจทำอะไรแบบ
คือคิดว่ามันไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรกับใครจริงอะไร
แต่หลายคนมองว่าเพลงนี้มันขัดกับลุคเราอะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอ

น่าจะเรียบร้อยบางแต้วเออ

ว่าก็ไม่นะเพลงก็คือเพลงอะค่ะ
แต่ว่าก็ก้าวข้ามดราม่ามาได้เพลงก็ทะลุ

เรียกว่าตอนนี้ไปไหนกับแต้วก็จะเรียกว่าก้มต่ำหมดเลยเนาะ
ใช่หลายคนก็จะ เออทำท่าให้กับแต้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะ

แต่ก็ต้องคิดเยอะๆแหละ อาจจะดราม่าอะไรอย่างเงี้ยอืม

คือก็ไม่ได้คุยกันถึงเรื่องแบบกระแสฟีดแบ็กอะไรขนาดนั้นค่ะ
แต่ว่าก็เหมือนแต้วแอบบอกพี่ป๊อกเองแหละว่า

แล้วก็แบบชวนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบสนุก
กว่าค่ะ เนาะ เรียกว่าขอเลือกสถานที่ก่อน
ใช่อย่าไปเครียดกันมากค่ะเต้นเต้นก้มต่ำดีกว่า

คือ

แต่ว่ามันก็เป็นความท้าทายใหม่อะไรอย่างนี้

แล้วก็ได้มาลองเป็นพิธีกรหน้าใหม่

ก็เลยแบบมันก็สนุกดีท้าทายตื่นเต้นด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ